ที่กอล์ฟโปรยปิดเบรกเอาไว้นะครับ
ก็มีผู้หญิงนะฮะเขาสงสัยว่าทำไมทำไมนะครับ
มีผู้หญิงสองคนนะครับมาที่บ้านของเขาแล้วเอาระเบิด
เหมือนกับเป็นระเบิดประทัดประทัดระเบิดอะไรแบบนี้
มาวางอยู่รอบบ้านแล้วทำไมทำไมไปแจ้งความ
แล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันครับ
เห็นคนร้ายเป็นผู้หญิงสองคนนะครับคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
คนซ้อนท้ายเข้ามาในซอยแล้วก็เดินลงจากรถมาวางระเบิดประทัด
รอบรอบบ้านทั้งหมดสี่ลูกแต่มันระเบิดลูกเดียวนะ
อีกสามลูกด้านไม่ระเบิดครับผู้โพสต์เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
เหตุเกิดขึ้นในซอยของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนบ้านแหวน
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับซอยนี้มีบ้านอยู่สี่หลัง
ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยจริงอยากจะวางหลังไหนหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความ
ไว้ที่สภหางดงแต่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ดำเนินการอะไรนะครับ
หรือว่าหาเบาะแสแม้แต่หาเบาะแสก็ยังไม่ทำนะครับ
แล้วยังหัวเราะใส่ตอนที่ ไปแจ้งความบอกว่า
แค่ผู้หญิงขู่ด้วยระเบิดนะฮะแค่นี้เองนะครับ
คือสองสามวันก่อนนะครับคุณผู้ชมมันมีเหตุนี้ดูดูว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีระเบิดประทัดข่มขู่นะฮะ
คือมีการเข้าค้นบ้านของตำรวจนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
คือบ้านหลังนี้มีวัยรุ่นมามั่วสุมกัน
เป็นไปได้ไหมเจ้าของโพสต์เขาสงสัยว่าเป็นไปได้ไหม
ว่าไอ้บ้านหลังนั้นที่ถูกค้นเนี่ยเข้าใจว่าบ้านเธอแจ้งตำรวจ
ก็เลยคราวนี้ก็เอาแก้แค้นเอาระเบิดประทัดมาวางข่มขู่
แต่ยังไงเธอบอกว่าตามตัวให้หน่อยนะครับรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ